มาดูเรื่องหลอนสว่างแล้วเล่าได้ค่ะ

ห้องเนี่ยห้องเล็กที่สอง
ห้องนี้ไม่มีคนไข้คนป่วยอยู่นะคะ
แต่มีการกดกลิ่งจากห้องนี้ตลอดเวลาเลย

พี่สองคนคุณผู้ชมทุกท่านคิดว่าใครกดคะ
คือนี่นี่ถ่ายคลิปสำรวจให้ดูเลยว่าห้องนี้
เฟิร์มว่าไม่มีคนอยู่จริง
แต่กริ่งมาจากห้องนี้ตลอดเวลาเลย

แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่หรอกน่าจะมีวิญญาณอะไรสักอย่างแหละ
คือเราไม่บอกนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ไหน
ว่าที่ไหนแต่ก็นะคะเอาเฉพาะห้องละกัน
เลขที่ห้องแล้วกันสองสามศูนย์สามคุณพยาบาล
นี่วงกลมให้ดูเลยนะคะเห็นไหม

ความช่วยเหลือแล้วกดเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้ค่ะ

คำถามคือใครกดคะ ใครกดคะ
พูดอย่างนี้เหรอ อ๋อไม่กลัวผีเลยเหรอก ใช่ค่ะ ลัว
แต่สุดท้ายแล้วพยาบาลก็ต้องใจดีสู้เสือ

ตาว่าห้องนี้ไม่มีใครแล้วถ่ายคลิปให้เราดูแบบนี้
คือไปพลูฟพิสูจน์ว่ามันไม่มีใครจริง
โชคดีแล้วถ้าหากเข้าไปแล้วมีใครเนี่ย

ไม่น่าจะได้ทันอัดคลิปแล้วล่ะงานนี้